คุณผู้ชมคะรายเดอร์หัวร้อนค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงเห็นคลิปภาพกันไปแล้วนะคะ
เพราะว่าแชร์กันในโลกออนไลน์แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
คือรายเดอร์คนนี้จะต้องไปรับอาหารจากร้านอาหารแต่ว่าทางร้านเขาบอกว่ามันมีกฎอยู่แล้วว่า
รายเดอร์ต้องจอดรถแล้วเดินเข้ามาเพื่อมารับอาหารที่ร้านรายเดอร์คนอื่นเขาก็ทำแบบนี้
ปรากฏว่ามีรายเดอร์คนหนึ่งไม่ยอมเข้ามาแบบโมโหด่าเจ้าของร้านเลยนะคะ
สุดท้ายเจ้าของร้านแจ้งไปที่ต้นสังกัดรายเดอร์คนนี้กลับมาพร้อมมีด
แล้วก็มาพยายามจะทำร้ายเจ้าของร้านแล้วเจ้าของร้านเป็นผู้หญิง
แฟนนุ่มของเขาต้องเข้ามาแบบมากันมาห้ามอะค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ไปถาวรด้วย หมอมึงบอกหมอมึงขออะไร ไง
รายเดอร์คนนี้เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะคะ

เหมือนกับมาต่อว่าในร้านว่าทำไมไม่เอาอาหารออกไปให้ปวดขา
ทำไมต้องเข้ามารับเองก็มาโวยวายโวยวายอย่างที่เห็นในคลิปภาพชุดแรกนี้
แต่หลังจากนั้นคือไม่ใช่แค่โวยวายอย่างเดียว
กลับเข้ามาพร้อมมีดนะคะแล้วพุ่งไปหาเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะ
เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงคนนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะนี่นะคะ
คือตอนที่รายเดอร์เข้ามาโวยวายกับเจ้าของร้านเนี่ยมันคือเจ็ดธันวาคมก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวัน
แล้วตัวทางร้านเนี่ยเขาก็แจ้งต้นสังกัด

ใช่ค่ะนี่คือเจ็ดธันวาคม
แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีรายเดอร์ค่ายอื่นเขาก็นั่งรอเหมือนกัน

คุณต้องจอดรถข้างนอกแล้วเดินมารับอาหารข้างใน
เข้ามาสักประมาณร้อยเมตรเองคุณภาคภูมิ

ใช่ มันเป็นกฎแต่คนนี้บอก

ทำไมต้องให้เขาเดินเข้ามารับอาหารในร้าน

เขาก็นั่งรออาหารอยู่เหมือนกัน
พอฟ้องทางต้นสังกัดโอ้โห
มาอีกทีคือมีมีดมาด้วยนะคะ
แล้วก็มาก่อเหตุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
ครับ ตัวแฟนนุ่มของเจ้าของร้านอะนะคะ
เขาก็บอกว่ารายเดอร์ถือมีดเหมือนสปาต้า
เลยนะคะมาไล่แทงไล่ฟันแฟนสาวของเขา
เขาก็เลยเข้าไปขวางเขาเอามือเปล่าถูกฟันนิ้วเกือบขา
ดนะคะ เขาบอกนิ้วเขาเกือบขาด ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วเหมือนกับพยายามจะปาดคอเขาด้วยเนี่ยกับผู้หญิงยังย้อนไปอีกรอบเห็นไหม
คะล็อกคอจี้คอแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ
บอกเขาเย็บไปยี่สิบสามเข็มคุณภาคภูมิ คือช่วงที่จะปาดคอ
แล้วเขาปัดมีดทันแล้วเขาเบี่ยงหลบด้วยแก้มอะโดนฟันนะเป็นแผล
ที่แก้มด้วยนะ เดี๋ยวไปฟังเสียงแฟนหนุ่มเจ้าของร้านค่ะ
พอเขารู้ว่าผมจะโทรแบบหา

ความประพฤติอาจจะทำให้เขาโดนแบนอะไรต่าง
ต่างเขาก็เริ่มแบบด่าทอหยาบคายอะไรอย่างนี้ครับ

โดนมีดครับฟันเข้าที่มือนิ้วนิ้วก็
เกือบขาดอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลือดไหลเต็มเลยครับผมครับ
หลังจากนั้นเขาคนร้ายก็พยายามจะปาดคอผม
เพื่อเพื่อจะฆ่าให้ตายครับพยายามจะปาดคอผมผม
ก็เบี่ยงหลบทันก็เลยได้แผลมาตรงแก้มครับ
ตัวคนเจ็บบอกว่าเหมือนเขาจะฆ่าให้ตายเลยนะ
ลักษณะการก่อเหตุดูสิคะ
เขาเห็นไหมบิดตัวหนี แก้มใช่ ใช่แล้วยังไล่ตามมาอีก
คือพอตามไม่ทันเนี่ยได้ยินเสียง ใช่ไหมแล้ว
พอตามไม่ทันได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนเรียกรอปภนี่

โอ้โหดูสิคะนี่ผู้หญิงทางนี้ยังวิ่งกลับมาแบบเนี้ย

เจ้าของร้านบอกว่าไม่ไหวช็อกมากปิดร้านก่อนชั่วคราวจิตใจย่ำแย่มาก
แจ้งความกับตำรวจสนตลิ่งชันนะคะ
ยังไงก็จะต้องเอาผิดกับรายเดอร์คนนี้ให้ถึงที่สุด
เขาบอกว่ามันต้องโดนข้อหาพยายามฆ่าอะไรแบบนี้เลยนะไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายอะค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ

ใช่ไหมคุณบอกคุณโมโหที่ว่าไม่มารับอาหารข้างในแล้วจะโทรไปแจ้งต้นสังกัดเดี๋ยวจะถูกไล่ออกถูกอะไรงานเนี่ย

คุณมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้องจริงเขาแจ้งต้นสังกัดก็ไม่ผิดอะไรนี่